รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ

ใครออกใคร มูไนท์ สนับสนุนโดย
นวัตกรรมเปลี่ยนโลก

เอาละครับหกสิบนาทีอย่างนี้ไปนะครับ
เป็น หกสิบ นาทีของความอัศจรรย์นะครับ

มูไนท์ไม่เชื่ออย่าลบหลู่
มูเตรูไม่เข้าใครออกใครครับ
คุณมดดำ คุณเชื่อไหมว่าวันเวลาที่พวกเราเสียชีวิต
หรือว่าที่พูดกันว่าหมดอายุไขเนี่ยมีคนเนี่ยได้กำหนดเอาไว้แล้ว

เพราะว่าเคยอ่านว่ายังไงก็แล้วแต่
แม้กระทั่งมดดำมาเจอพี่หนุ่มหรือมดดำต้องไปเกิดเป็นลูก

มีคนกำหนดไม่มีคำว่าบังเอิญและทุกอย่างมันก็จะมีเวลาของมัน
พูดถึงชีวิตหลังความตายตายแล้วไปไหนอะ เราได้แต่อ่านหนังสือเนาะ

ถูกต้อง เรียกว่าใครทำชั่วก็ต้องไปชดใช้กรรมว่า จริง

แต่คุณไม่มีไง นะฮะ
เอาละแต่ว่าถ้าย้อนกลับไปนะช่วงสงกรานที่ผ่านมานะครับ
แล้วก็บอกว่าเคยเห็นยมทูตมาแล้ว

คือยมทูตเนี่ยจะมารับดวงวิญญาณ
เมื่อเราหมดเวลาเราหมดสิ้นอายุไขหรือใกล้เสียชีวิตนั่นแหละ
แล้วก็พาพวกดวงวิญญาณเหล่านั้น ไปเจอพญายมหรือยมมาบาล ไปหา อืม
อีกครั้งหนึ่งว่าเราทำอะไรมาเราประพฤติดีประพฤติชั่ว
ซึ่งจะเป็นคนตัดสินเราใครทำชั่วก็ต้องตกนรก
ชดใช้กรรมอย่างที่เราเชื่อกันมาอย่างนั้นนะฮะ
วันนี้เราจะพูดถึงชีวิตหลังความตายหรือผู้ตัดสินความผิดถูกของมนุษย์หลังความตาย
ที่เรียกว่าท่านพญายมกันฮะ
ถูกต้องนะฮะแต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าเราไม่ได้เชิญท่านพญายมมานะฮะ
แต่มีผู้หญิงคนหนึ่งคุณผู้ชมครับเขาบอกเขาสามารถสื่อสารกับท่านพญายมได้
วันนี้นะฮะขอพบกับแม่ทิพย์กาญจนทิพย์นะฮะเรือนทองครับ

สวัสดีครับ
เชิญครับ
นี่คือแม่ทิพย์นะฮะผู้ที่เรียกว่าเป็นผู้สื่อสารนะฮะกับพญายมได้นะครับ

ตามความเชื่อของแม่เป็นอย่างนั้นนะต้องบอกคุณผู้ชมด้วยนะครับอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับชมแล้วต้องใช้วิจารณญาณในการชมด้วยนะครับ

ถ้าสมัยก่อนขออนุญาตนิดนึง ก็รับราชการค่ะเป็นเจ้าหน้าที่ศุลกากร ค่ะ ฮะ
แล้วก็ตอนนี้อายุดิฉันก็หกสิบห้า

เกษียณนานเลยค่ะออกมาก่อนกำหนดนะ
คงต้องเรียนถามแม่ทิพย์อย่างนี้นะฮะคือเรื่องราวเนี่ยไปไงมาไงฮะแม่ถึงได้ไปสื่อสารกับทางท่านพญายมได้
แล้วก็ตรงห้าแยกปากเกร็ด แล้วคืนหนึ่งก็เครียดมาก ก็เลยหลับไปด้วยความวุ่นวาย
แล้วอยู่อยู่ตั้งแต่คืนนั้นตั้งแต่สองทุ่มหลับไปโดยไม่รู้ตัว ท่านพญายมท่านก็มา
แต่ดิฉันยังไม่ทราบว่าเป็นพญายมไม่รู้ว่าเป็นใคร
ก็มาบอกว่าให้ไปที่ศาลเจ้าปู่พญายม
ฉันก็รู้จักสารนี้มาแต่ไม่เคยลงไปสการะ
ได้แต่ผ่านไปผ่านมาแล้วก็จะไปกราบไหว้

ก็ยกมือไหว้ ค่ะยกมือไหว้ค่ะ
เสร็จแล้วก็ไม่ไปจนคืนที่สองก็เป็นอย่างนี้อีกนะคะ
คืนที่สามก็เป็นอย่างนี้อีกจนรู้สึกว่ามันแย่มากเลยคือกลัว
อาการเป็นยังไงที่บอกเป็นอย่างนี้อีกเป็นอย่างนี้อีกเป็นอย่างนี้อีกคืออะไร
คือเขามาบอกว่าเขาเรียกดิฉันว่า
ไอ้ทิพย์ มึงไปทำความสะอาดวิมานให้กูหน่อย
แล้วเราก็ไม่รู้ว่าคืออะไร
คือเป็นเสียงที่กล้องเข้ามาในหูอย่างนี้หรอ
มันเป็นเสียงแบบคนพูดอะ
แล้วดิฉันครึ่งหลับครึ่งตื่นก็ไม่แน่ใจว่า
เสียงนั้นเราได้ยินเราคิดว่าเอ๊ะคิดไปเองหรือเปล่า
อุปทานหรือเปล่าเพราะมันสามสี่จนถึงเจ็ดคืนอะ

ตอนนั้นเขาบอกไหมว่าอยู่ที่ไหนอะไรยังไง
ตรงติดกับคลังแสงสรรพวุธเก่าปากทางเมืองทอนถนนติวานนท์ค่ะ

เดิมเลยมันเป็นสารเล็กอะค่ะ
ที่ฉันเห็นมาตั้งแต่เด็กอยู่นอกเสาไฟ
แล้วก็ หลังจากนั้นมาก็มาเป็นศาลใหญ่
อายุเท่าไหร่ฮะตอนนั้นที่เขามาบอก
ตอนนั้นปีน่าจะเป็นปีสี่สิบห้า
เขาจะมาพูดซ้ำกันอย่างนี้อยู่เจ็ดคืนว่า

โยคเดียวกันเจ็ดวันนะคะแล้วไม่เห็นตัวไม่เห็นตนเลย

ไปค่ะเพราะว่ากลัวมาก
สิ่งที่ไปเนี่ยมันเป็นเรื่องมหัศจรรย์
คืนที่เจ็ดมันเป็นคืนที่เรียนกลัวที่สุด
แล้วท่านเนี่ยมาเรียกประมาณตี

สับสนมากตอนประมาณตีสามเราก็คิดว่า ตัวเราเนี่ยบ้าไปแล้ว
คิดว่าบ้าไปแล้วท่านบอกท่านจะทำอะไร

ก็ไม่ทราบเหมือนกันเพราะว่าคิดว่าฝันไปคิดไปหรือวิตกจริตอะไรแบบนั้นเราไม่รู้
สุดท้ายก็เลยนั่งแท็กซี่ไปตอนตีสาม เอาว่าเป็นอะไรก็เป็นกัน
นั่งแท็กซี่ไปตีสามไปทั้งชุดนอนเลย
พอไปถึงตรงนั้นก็มันก็มีแสงสว่างอะนะ
แล้วมันทึมในศาลเนี่ยมันสกปรกมาก

คนเดียวก็เข้าไป
ก็เดินขึ้นไปจากริมฟุตบาทที่เข้ามาเนี่ยที่บันไดที่หนึ่งอะ
ตัวนี้เย็นเยือกเลยแล้วก็ได้กลิ่น
ได้กินเหล้าได้กินบุหรี่ นะคะ
กลิ่นปกติแล้วลมมันจะปะทะเข้าใช่ไหมคะ

แล้วที่ฉันก็ยืนอยู่แล้วก็ถอยหลังว่า

แต่ว่าในขณะนั้นเองขนมันลุกแล้วลมมันเย็นหมดเลย
แบบเล่าแล้วยังกลัวอยู่เลย
มีคนอะมันเหมือนมีคนอะเหมือนนะ
มาฝามืออย่างเงี้ยแบบขออนุญาตจับน้องมดดำอย่างเงี้ย

อันนี้อันนี้ เป็นบอกเลยว่าตกใจมากนะตอนนั้น
มือใครก็ไม่รู้มาจับ ไม่รู้แต่ไม่เห็นมือ

ให้ไปดูบอกว่าช่วยทำให้หน่อยแล้วกูจะช่วยมึง

ช่วยปฏิรูปพื้นที่ให้มันสวยงามให้มันดีเป็นวิมานที่สมกับที่อยู่หน่อยหนึ่ง

อยากย่ายเต็มหมดกินขี้หนูอะเหม็นมากเลยอะ

แล้วคืนนั้นตีสามไปถึงได้ทำความสะอาดไหม
ไม่ได้ทำค่ะ ก็ก็ขึ้นไปแล้วก็บอกท่านว่าถ้าท่านเลือกลูกให้มาทำตรงนี้ก็ขอให้เปิดโชคเปิดลาภให้

ก็มีก็ไม่มากค่ะเพราะว่าพ่อป่วย
คือเงินเงินเดือนที่ได้จากค่าราชการเนี่ยได้มาเท่าไหร่ต้องไปรักษาพ่อ
ใช่พ่อป่วยเป็นพ่อบุญธรรม
ป่วยก็เอาเงินมารักษาพ่อจนจะไม่มีเงินแล้วอะ

พอจุดไม่ได้จุดทูปนะฮะกำหนดจิตแล้วบอกท่าน
ทุกอย่างที่ความกลัวแล้วก็กลิ่นเหล้ากลิ่นบุหรี่ มันก็หายไปหมดเองอืม
ก็เลย กลับบ้านกลับบ้านแล้วก็จิตก็คิดว่า
เอาวะเป็นยังไงก็เป็นการลองดูสักตั้ง
ก็รุ่งเช้าก็มาอีกครั้งหนึ่ง
พอเช้ามาก็เจอทหารคนหนึ่งเขาแต่งนอกเครื่องแบบตอนยังไม่ทราบ
ท่านก็มาท่านก็ถามว่าพี่มาทำอะไรก็เลยบอกว่า
เนี่ยเมื่อคืนเจ้าปู่ท่านไปเข้าฝันมาเจ็ดวันแล้วเมื่อคืนดิฉันมา
มาแล้วท่านมาบอกให้ทำความสะอาดมันเลอะเทอะหมดเลย
เขาบอกใช่ตอนนี้คลังแสงย้ายไปหมดแล้ว
แล้วก็เลยคุยกับเขาเล่าให้เขาฟัง
พอเล่าให้ฟังเสร็จท่านบอกเอาสิพี่เดี๋ยวผมจะช่วย
เขาก็เลยเปิดเผยตัวว่าเขาเป็นทหารอยู่ในนี้

เข้าไปในกรมทหารก็ยังมีทหารอยู่ประมาณสิบยี่สิบคน
ก็เลยบอกว่าพรุ่งนี้ฉันจะมาทำนะแต่ฉันไม่มีอะไรเลยว่าอย่างนั้น

พอรุ่งเช้ามาแปดโมงทหารก็มา
แต่ปรากฏว่ามันมีปฏิหารเกิดขึ้นอีก
มีปฏิหารเกิดขึ้นอีกว่า
ผ้าคีริ้วก็หยิบไม่ได้หรืออะไรก็ไม่ได้เลย

เอาไม้กวาดมากวาดเอาไม้ถูม็อบมาถูทำไมมันจะทำไม่ได้
ดิฉันก็ไม่ทราบจนดิฉันก็เลยบอกเจ้าปู่
ถ้าจะปู่ให้ดิฉันกลับมาทำเนี่ยฉันทำคนเดียวไม่ได้นะ
เพราะเนี่ยดูสิมันโอ้โหสกปรกเลอะเทอะ
แล้วเนี่ยถ้าทหารเขาไม่มาช่วยเนี่ยทิพย์จะทำได้ยังไง
พ่อถ้าพ่อเลือกทิพย์แล้วพ่อต้องเปิดทางนะ
ก็เลยไปจุดทูปเก้าดอกนะ

พอจุดเสร็จเรียบร้อยก็ตั้งจิต
แล้วก็เลยบอกเหมือนมันมีลมมาปะทะกับกลิ่นเหล้าสองอย่างนะ
เป็นสัญลักษณ์ที่ฉันรู้มาถึงทุกวันนี้นะ
กินเหล้ากับกลิ่นบุหรี่บุหรี่โบราณมันจะกลิ่น
ฉุนอะ นึกออกไหม
ท่านก็บอกว่าน้องคะทำได้แล้วไม่ต้องกลัวแม่ทิพย์รับประกัน

เพิ่งมาสารครั้งที่สองแม่ทิพย์รับประกันแล้ว

ยังไม่เอี่ยมค่ะมันมันสกปรกมากจนต้องไปเอาเครื่องดูดฝุ่นมา
เขาไปวันแรกเนี่ยเขาก็ไม่เต็มที่คือกล้ากลัวกลัว
เพราะว่าเจอเหตุการณ์ที่จับที่บอกว่าจับไม่ได้

จับผ้าแดงไม่ได้
อันนี้แม่ไม่ทราบเหมือนกันแต่ว่ามีคนนึงชื่อน้องรู้สึกว่าจะชื่อเก่งเสียงสมศักดิ์
เขาบอกว่าแม่ผมอธิษฐานนะ ถ้าผมเป็นลูกเจ้าปู่ผมขอจับช่วยแม่ทำความสะอาด
ก็มีอยู่สามคนที่ช่วยอยู่จริงนอกนั้นก็ทำกะเละกะละ มันก็เลยไม่เสร็จ

จนวันนั้นทำยังไงสารถึงสะอาดทำยังไง
วันนั้นไม่สำเร็จค่ะจนกระทั่งใช้เวลาเล่ารวบรัดให้ฟังว่ามาที่ศาลตั้งแต่วันนั้นใช้เวลาทั้งหมด ประมาณยี่สิบเอ็ดวันศาลถึงสะอาด
แสดงว่ายี่สิบเอ็ดวันหลังจากที่ฝันเจ็ดวัน คุณทิพย์บอกคุณทิพย์ทุ่มเทสำหรับการทำความสะอาดกับศาลนี้เลย ค่ะ

วันที่ยี่สิบเนี่ยจุดทูบคืนสถานภาพ วิมานในคืนที่เจ้าปู่ว่าเรามาทำตามสัจจะแล้ว
แล้ววันที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ยเดี๋ยวฉันก็ไปเชิญเสท่านเนี้ยมาเป็นประธานว่าวันนี้เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะคืนศาลให้กับกรมทหารเขา
ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้แม่ทิพย์เลยกลายเป็นคนดูแลธนุบำรุงศาลพ่อปู่แห่งนี้ขึ้นมา
เคยคิดบ้างไหมฮะว่าทำไม พ่อปู่เรียกว่าพ่อปู่เนาะ

ถ้าเกิดเราจะเรียกเป็นแบบอักษรย่อหรือเป็นชื่อย่อได้ไหมอย่างเช่นพ่อปู่หรืออะไรอย่างนี้ได้ไหม
เลือกที่จะสื่อสารกับแม่ทิพย์เคย เคยคิดบ้างไหม?
อ่า ดิฉันไม่ได้คิดอะไรดิฉันคิดว่าตลอดชีวิตเนี่ยดิฉันเคยมีคุณพ่อเป็นตำรวจแล้ว

ค่ะพ่อเป็นตำรวจแล้วชอบช่วยเหลือคน

ก็พ่อก็จะช่วยคนแบบไม่เอาเงิน
แล้วดิฉันก็ติดตามพ่อตั้งแต่แปดขวบ

ก็เลยคิดว่านี่เป็นส่วนหนึ่งซึ่งทำให้ท่านเลือก
อันนี้ถ้าเป็นสันนิษฐานก็น่าจะเป็นไปได้
ทีนี้ต้องถามอย่างนี้แม่ทิพย์พอจะทราบไหมครับว่า
พ่อปู่พญายมเนี่ยเป็นใครและมาจากไหน
พ่อปู่พญายมเนี่ยท่านเป็นทหาร
เป็นโหลาซึ่งติดตามพระพี่พระแม่เจ้าสุนันทาเทวี
แล้วก็ได้เสด็จประพาสทางชนละมาดนะฮะทางเรือ
มาจนถึงวัดกู้
พอถึงวัดกู้เสร็จแล้วเรือเนี่ยมันก็มันก็อับปางลงนะคะอับปางลง
แล้วก็ไม่มีใครช่วยท่าน
เจ้าปู่พญายมในนามได้ชื่อที่หลังนะคะ
พร้อมกับมีลิงมาตัวหนึ่งเขาก็จมน้ำ
จมน้ำแล้วลอยมาติดอยู่ที่ต้นไส
ซึ่งอยู่ท้ายของกรมภาระเมื่อก่อน

ใช่ที่นี่แต่ก่อนมีต้นไสเยอะเลย
ด้านหลังมีต้นไสที่ฉันไป ที่ฉันไปดูแลน่ะ
ไปดูแล้วว่ามันมีหลักฐานจริง
ก็ไปดูเสร็จติดกับวัดสลักด้วย
ก็มีต้นสายก็มาแพะอยู่ตรงนั้น
กับลิงตัวหนึ่งลิงยังไม่เสียชีวิต

เขาเล่ามาว่าตามตำนาน
ได้ไปเข้าฝัน นายทหารคนหนึ่ง
ทหารคนหนึ่งนะคะอันนี้ที่ฉันจำชื่อไม่ได้

ให้ตั้งศาลให้หน่อย
จะอยู่ดูแลลูกหลานและประชาชนคนแถวนี้

สองพันห้าร้อยสิบสาม อ๋อโอเคสองห้าหนึ่งสาม

แล้วหลังจากนั้นมาประมาณหนึ่งปี

ก็คือล้ำออกมาตรงที่ระหว่าง
เดินเข้ามาก่อนจะถึงศาลใหญ่ปัจจุบันนี้

แล้วหลังจากนั้นมาอีกประมาณสักไม่ถึงปีดี

แต่ว่าคืนวันนั้นน่ะ
มีรถสิบล้อมาชนสารพังหมดเลย

สารที่สองพังหมดเลย

กูอยากได้สารใหญ่กว่านี้

ก็เลยตั้งเป็นสารใหญ่ถึงทุกวันนี้
ให้ไปนิมนต์พระเกจิในระแวกนี้เก้ารูป
เพื่อทำการพิธีให้ถูก

เขาจะได้มาประดิษฐาน
ช่วยลูกหลานอยู่ในวิมานหลังนี้
ก็คือสารเจ้าปู่พญายมแล้วก็อันเชิญเทพยดาตามกฎบนเทียนบานที่นับถือกันในสมัยนั้นนะ
แล้วท่านก็มาบอกว่าให้ตั้งสารนี้ชื่อว่าสารเจ้าปู่พญายมราช
จากเรื่องราวความเชื่อการสร้างศาลวิมานเสด็จเจ้าปู่เท้าพญายมราช
ตามที่แม่ทิพย์ได้เล่ามานั้น ยึดตามจารึกแผ่นหินประวัติที่ตั้งอยู่ภายในศาล
ที่ผู้คนผ่านไปมาแถวนั้นต่างทราบกันดีถึงประวัติอันน่ามหัศจรรย์นี้ครับ
ชมแล้วต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ต้องบอกว่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่กันเลยทีเดียว
ปู่พญายมถ้าสมมุติว่าดำจะคิดถึงนะ เป็นคนที่เวลาเราตายไป
แล้วจะเป็นคนบอกว่านี่ขึ้นสวรรค์นี่ลงนรก
พอตายไปแล้วท่านก็จะบอกว่าเราเนี่ยทำมาทำสิ่งที่ไม่ดีมาเจ้าต้องไปอยู่ตรงนี้เจ้าต้องไปอยู่ตรงนี้ถูกไหมฮะ
ในนรกมันจะมีบัญชีนรกกับบัญชีสวรรค์บัญชีบุญกับบัญชีบาปจะมีในนริยบาลที่คอยมาเอาวิญญาณนะคะ ยมทูต ก็คือยมทูต อันนั้นก็คือนายริยบาลก็คือ

พญายมกับยมทูตคนละคนคนละองค์

ยมพบาลเนี่ยก็คือจะเป็นเจ้าแห่งเจ้าแห่งแห่งแห่งนรกนั่นแหละ

แล้วก็ส่วนยมทูตก็จะเป็นผู้ที่ไปรับดวงวิญญาณมา

แต่เหมือนกับคนที่เป็นผู้พิพากษาว่า
เจ้าทำไม่ดีไม่ดีก็คือเป็นใครฮะ

เพราะฉะนั้นพญายมก็ต้องตรงฉินพอสมควร

การช่วยคนก็คือขึ้นอยู่กับบุญวาสนา
อธิวาสนาขึ้นกับการปฏิบัติของคนในความเชื่อ

ไปขอท่านหรือจะไปบนบานสารกล่าวท่านเนี่ย
ท่านไม่ได้ขออะไรเพราะท่านพูดไม่ได้

เพราะฉะนั้นตรงนี้มันเป็นเรื่องของ
เขาเรียกว่าสัจธรรมความเชื่อของมนุษย์

ทางเราจะพาคุณผู้ชมไปในสถานที่ที่ทางแม่ทิพย์พูดถึงนะครับ
นั่นก็คือสารของพ่อปู่พญายมกันครับ
พักสักครู่เดี๋ยวกลับมาครับ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร มู
ช่วงนี้จะพาคุณผู้ชม
มารู้จักกับวิมานเสด็จเจ้าปู่ท้าวพญายม
ศาลแห่งนี้ตั้งอยู่ริมถนนติวานนท์
ติดกับโรงเรียนกองทัพบกอุปถัมภ์ครับ
เป็นเวลาเกือบ สี่สิบ ปีแล้วนะครับ
ที่พ่อปู่พญายมราชคอยช่วยเหลือ
และดลบันดาลให้กับผู้คนที่เดือดเนื้อร้อนใจ
รวมถึงสร้างปาฏิหาริย์ให้กับผู้ที่มากราบไหว้บูชา
ได้เห็นและได้รับรู้
วันนี้เรามีเสียงจากผู้ที่ศรัทธา
พ่อปู่พญายมราชมาเล่าให้ฟังกันครับ

เพราะว่าศรัทธาตัวท่านเห็นปุ๊บก็ศรัทธาทันทีเลย
ขอเรื่องการงานของลูกๆ เรื่องบ้าน เรื่องค้าขาย

เจริญ แล้วก็ขอให้บ้านเรามีความสุขการค้าขายดี
ฟัง แล้วก็ก็เหมือนกับว่าเราเรามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็มีคนรับรู้อย่างเงี้ย
ผู้คนที่ศรัทธาในศาลเสด็จเจ้าปู่ท้าวพญายมราช มักจะเดินทางมาขอให้ช่วยในเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจมากมาย
ในแต่ละวันก็จะมีคนมากราบไหว้ตลอดทั้งวัน บางวันเป็นสิบเป็นร้อยเลยทีเดียว
อย่างคุณพี่สุกัญญาที่ทำธุรกิจสปาที่ต้องมักพบเจอกับวิญญาณร้ายสัมภเวสี
คอยรังควานคนในร้าน จนทำให้อยู่เกือบไม่ได้ ค้าขายไม่รุ่งขาดทุน
เกือบจะต้องปิดร้านหนีกันเลยทีเดียวแต่ด้วยความเชื่อจึงได้เดินทางมาขอบารมีเจ้าปู่ท้าวพญายมราช
ก็ทำให้เกิดปาฏิหาริย์กับชีวิตพลิกจากร้ายกลายเป็นดีขึ้นมาได้อีกครั้ง
เรื่องที่ร้านสปาของพี่อะค่ะ คือพี่ทำงานมาหลายปี
มันไม่มีลูกค้าเลยมันเงียบมาก
มีเด็กที่ร้านค่ะ เขาก็บอกพี่ หนูว่าเห็นเหมือนเหมือนเห็นผีเห็นวิญญาณอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ไป อ่า ที่ไปสื่อกลางให้เราให้เราได้ได้รู้ว่าให้เราได้ทำตรงนี้
เราก็เลยให้สัจจะกับ แม่กับปู่ไว้ว่าเราจะปฏิบัติบูชาตลอดชีวิต
ซื้ออสังหาริมทรัพย์ไว้เป็นของตัวเองแล้ว
แล้วเราก็ไม่รู้เลยว่ามันถูก มันเป็นหนี้มันเป็นตัวที่มันเป็นหนี้ขึ้นมาตั้งแต่เมื่อไหร่
จากราคาหนี้หลักเกือบเกือบล้านตอนนั้นนะคะที่เป็นอยู่เนี่ยมันเป็นสองล้านกว่าบาทได้
แล้วเขาให้เวลาเราสามเดือนในการที่เราจะเคลียร์ตัวเอง
อยากเชื่อว่าสิ่งที่เราอธิษฐานว่าขอให้มีคนมาช่วยเหลือเราเขาช่วยได้ได้จริง
นอกจากเจ้าปู่เท้าพญายมราชจะทำให้ความช่วยเหลือในด้านการงานและธุรกิจแล้ว
ผู้ที่ศรัทธาในตัวองค์ท่านยังเชื่อว่า ท่านจะช่วยคุ้มครองปัดเป่าภัยอันตราย
ให้แคล้วคลาดปลอดภัย เหมือนอย่างที่คุณวรทศได้ประสบพบเจอกับเรื่องปาฏิหาริย์รอดตายมาแล้วครับ
มีวันหนึ่งผมขับมอเตอร์ไซค์ตอนนั้นผมมาเป็นร้อยชนเต็มๆเลย แล้วก็สลบ
นึกว่าตายเห็นเรานิ่งแต่ก็บอกว่าเขาเห็นมือมือมารับให้เหมือนว่าให้หนักเป็นเบา
ก็ไม่ไม่ได้เป็นอะไรก็ปกติแต่รถพังเยอะรถปิกอัพในประตูครึ่งคันแล้วเละหมด

ขึ้นมาก็แค่มีเลือดออกถลอกนิดหน่อยนั่นเอง
ลูกสาวคนโต เรียนอยู่เทอมสุดท้าย

วีฟหนีออกจากบ้าน
โทรมาหาแม่แบบพูดคำแปลก

ก็พูดแม่ฟังไม่ไม่ใช่ว่าลูกตัวเองไม่เคยพูดแบบนี้
เขาหนีเขาพูดเพอร์เจอร์
แบบสิ่งที่เราไม่เห็นเขาก็เห็น
เขาก็ทักคนนู้นทักคนนี้ว่าเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้

เขาก็เลยมาตรงนี้ คุยกับปู่
วิญญาณปู่รู้ปู่รับรู้
ว่าเราทำดีก็ต้องได้ดีทุกอย่างสักวันหนึ่งอะค่ะ
เพราะว่าเชื่อด้วยตัวเองเพราะว่าตัวเองไม่เคยเชื่ออะไรมาอยู่แล้ว
ไม่เคยไม่เจอกับตัวเองก็ไม่เชื่อ
พอมาเจอตรงนี้ก็คือเต็มร้อยอะค่ะ
และนี่คือเรื่องราวปาฏิหาริย์

และมากราบไหว้ศาลเสด็จเจ้าปู่ท้าวพญายมราช

เหลือเชื่อและยังหาคำตอบไม่ได้

นอกจากนี้ทางรายการหมู่ไนท์
ยังได้ไปพบเจอกับคุณประพันธ์พลเมืองรัฐ
ช่างปั้นหุ่นพญายมมือฉมัง
ประจำบางพระจังหวัดชลบุรี
ที่สืบทอดการปั้นมานานกว่า สี่สิบ ปี

และเคยนิมิตเห็นนรกมาแล้วอีกด้วยครับ

เพราะสมัยบวชเป็นพระสมัยอยู่ระยองอะ

เหาะไปเรื่อยละเขาละน้ำละทะเลข้ามไป
มองลงมานี่มีเป็นเป็นโรงงานอยู่โรงงานใหญ่
และอีกซีกเนี่ยเป็นเป็นเป็นเมือง
ก็ถนนถนนกันกลางแล้วมีโรงงาน
ที่ว่านรกมันเป็นกำแพงสูงมาก

ก็เลยอธิษฐานจิตให้ตัวนี้หย่อนลงมา

เรามองเห็นนี่มันไม่ใช่ธรรมดา

อะไรใหญ่ๆโซ่เซอร์ล่าม
เราเลื่อยหั่นเคี่ยวยาวไปคืบๆอย่างเงี้ย

คืออันนั้นมาเคลื่อนไหวเนี่ยหมดเหมือนตัวจริง

เห็นแต่พวกโพกผ้าแดงผ้าเขียวที่ว่า

คือนรกกับสวรรค์มันมันจะเป็น

บีบแตรกันสนั่นหวั่นไหวไปหมดนะแน่

โรงงานก็โอ้โหมองเข้าไปในนรกที่ดีนะ

อีกซีกนี้เป็นสวรรค์ซีกนี้เป็นนรก
คือเป็นผู้ตัดสินเนี่ยใครผิดใครถูกนะ
ไม่ใช่ตัวองค์พ่อพญายมนะที่มาตามเอาวิญญาณคนอะไรต่ออะไรเนี่ย และไม่น่าเชื่อนะครับว่า
หาริย์หลังจากที่ชาวบ้านได้ลอยพญายมลงทะเลลึกแต่แล้วท่านกลับลอยเข้าฝั่งมาเอง
อย่างน่าประหลาดใจชาวบ้านบางพระจึงได้นำองค์พญายมมาตั้งไว้ที่ริมหาด
เพื่อสักการะบูชาและเป็นสิริมงคลกับชีวิตพวกเขา
เพราะเชื่อว่าท่านจะนำความทุกข์ไปทิ้งและกลับเอาความสุขมาให้นั่นเองครับ
ลอยไปองค์นี้ ท่านลอยกลับมาที่ฝั่ง
หมายความว่าเป็นองค์เดียวที่ลอยกลับม
ใช่ใช่ใช่ถูกต้องถูกต้องอ่าเป็นองค์เดียวที่ลอยกลับมา
แล้วแล้วมาในสภาพที่ดีมากนะ สีสันเนี่ยสวยงามเหมือนเดิม
เวลามีงานเนี่ยคนเขาก็มาเคารพกราบไหว้
บวงสรวงอะไรต่ออะไรก็สุดแล้วแต่ความเชื่อของแต่ละบุคคล
เขาก็ได้ไป ตามที่เขา อธิษฐานจิตไว้นั่นแหละ
องค์พ่อพญายมสัญลักษณ์ของท่านก็คือต้องมีหัวกะโหลก
บางที่ภาคเทพนี่ถ้าถ้าเราทำไม่มีหัวกระโหลกเลย

สมมุติเนี่ยอย่างหัวเข็มขัดเป็นหัวกะโหลก
บางภาคก็หัวกะโหลกจะอยู่บนหัว
หรือรอบอย่างนี้เป็นหัวกระโหลก
แฝนคอนี่คือ อะไรก็แล้วแต่
พวกเครื่องบรรณาการทั้งหลายเป็นหัวกะโหลก
สมัยก่อนนี้เป็นป่าเป็นอะไรเนี่ยนะคะ

แล้วก็จะมาทำพิธีแบบสร้างองค์พญายมขึ้นมาอย่างเงี้ยนะคะ
แล้วก็มีการเอาของไปไหว้ไปอะไรอย่างนี้ค่ะ

ชุมชนค่ะก็ชาวตำบลบางพระนับถือนะคะ
ก็มีประเพณีการกองข้าวตอนเย็นเนี่ยค่ะ แล้วก็ลอยองค์พญายมเหมือนปล่อยทุกข์ปล่อยโศก
ค่ะ ให้แบบชาวบ้านไม่มีภัยอย่างเงี้ยค่ะ
ทำมาตั้งแต่รุ่นแม่ รุ่นแม่รุ่นพ่อนะคะเป็นร้อยร้อยปีแล้วค่ะ
ก็ถือว่าแบบถึงปีก็เป็นที่พึ่งทางใจคือ คือเขาจะถือว่าเอาความยากความจนมาฝากพญายมค่ะ
แล้วก็ปล่อยทะเลไปทีนี้ทำแพร่ที่ทำเนี่ย
เราจะให้ปล่อยแป๊บเดียวแล้วจมเลยอะค่ะต้องทำให้ให้ทิ้งไป
แล้วพอปีเราก็สร้างขึ้นมาใหม่อย่างนี้ทุกปีอะค่ะ
จริงแล้วคำว่าพญายมเราอาจจะไม่คุ้นเคยสักเท่าไหร่
แต่ที่แม่ทิพย์บอกว่าทุกวันนี้มีคนไปกราบไหว้บูชาองค์พญายมหรือท่านพญายมเนี่ย
กันเยอะเหลือเกินเวลาจะไหว้ ของไหว้ที่จะต้องบูชาองค์พญายมเนี่ย
ท่านชอบอะไรเป็นพิเศษฮะ ในความเชื่อนะคะ
แล้วก็จะไหว้เหมือนทั่วๆไปก็คือมีพวงมาลัยท่านจะชอบดอกดาวเรือง อืม อืม
อันนี้โดยส่วนตัวนะคะที่ท่านที่ที่สื่อแล้วท่านบอกมานะคะแล้วก็ธูปเก้าดอก ครับ อืม
เทียนสองเล่ม นะคะแล้วก็มีน้ำ น้ำแต่ส่วนน้ำแดงเนี่ยก็คือคนส่วนใหญ่แล้ว ครับ
จะถูกอุปโลกมาใช้เองแต่ตรงนี้มันจริงมันไม่ใช่ น้ำเปล่าเนี่ยดีที่สุดนะคะ น้ำเปล่านี่แหละ
ทีนี้ต้องถามอย่างนี้ครับคนที่มาขอส่วนมากเลยเขามาขอเรื่องอะไร
ขายที่ขายทางแล้วก็ เดือดร้อนที่สุดก็คือแบบเวลา
คนมาทำร้ายหรือทำทำให้ตัวเองเนี่ยอยู่ไม่ได้หรือว่า
ทะเลาะคุณสัยมนต์ดำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถอนค่ะ ถอนไหม ออกไหม
เขาส่วนใหญ่แล้วที่เห็นมาเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับตัวแม่แต่เกี่ยวกับที่ศาลเจ้าปู่
คือเขาจะเอารูปปูนปั้นรูปฝังรูปฝังรอยเหมือนในหนังเลยอะ อืม
เอามาแล้วก็มีพันมาแล้วก็มีเขียนชื่อมาแล้วก็จะมีตลับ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
เขาก็จะมากราบเจ้าปู่เจ้าปู่ก็จะไปดลบันดาลอันนี้เป็นเรื่องที่คนที่หายแล้วเขามา เขามาเล่า ให้ฟังแสดงว่า คนที่โดนไสยศาสตร์มนต์ดำถ้าคิดว่าตัวเองโดนไสยศาสตร์มนต์ดำนอนไม่ได้หลับไม่ได้ มากราบไหว้ศาลที่นี่

ในส่วนตัวของแม่ทิพย์เองเนี่ยเคยให้ท่านพญายมช่วยเหลืออะไร

ตอนที่เรียนมาทำสารใหม่
จนกระทั่งได้ทำพิธีการไหว้ครูมาประมาณสามปี
ปีที่สามฉันขึ้นไปทาสีเอง
แล้วตกลงมาค่ะเห็นมือใหญ่รับแบบนี้ค่ะ
นี่เรื่องจริงนะคะเกิดกับตัวดิฉันเองอันนี้เป็นความเชื่อเฉพาะตัว
ก็ตกลงมาแล้วเห็นกับตาตัวเองว่ามือใหญ่มารับร่างไปเด็ก
ที่อยู่ที่ศาลก็จะเห็นกันหมดแล้วรู้
แล้วพอพอรับเสร็จก็คือลงมาไม่เป็นอะไรเลย

เห็นบอกมีเรื่องราวของหนี้สินด้วย
ค่ะก่อนหน้านี้นะก็เป็นหนี้ทั้งหมดสิบเอ็ดล้าน
หมดตัวแต่ถ้าเรียกว่าล้มละลายก็ได้ค่ะ
บ้านไม่มีรถไม่มีครอบครัวแตกหมดเลยนะ
ไม่มีที่อยู่เลยค่ะโดนยึดหมดทุกอย่าง
ก็เลยมาขอบารมีเจ้าปู่
โดยการสวดมนต์ไหว้พระถวายตัวกับพระพุทธเจ้า
ด้วยบุญบารมีอธิวาสนาที่ฉันบำเพ็ญเพียรมา
ตั้งแต่ถวายตัวมาตั้งแต่เด็กนะฮะ

ก็มาปี อ่า ก็ยี่สิบ ยี่สิบกว่าปีสามสิบปีแล้วนะเนาะ
ก็มาทำมาตลอดโดยการสวดมนต์
พระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณเนี่ย

จะดึกจะดื่นจะข้อนคืนดิฉันก็จะมานั่งสวดให้ท่านฟัง
แล้วก็ดิฉันก็มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้น ในเงิน สิบเอ็ด ล้านดิฉันไม่ได้ทำงานโดนออกจากข้าราชการโดยการ early ออกมาได้เงินมาก้อนหนึ่งก็ใช้หนี้ก็ไม่พอ
เพราะนี่ตั้งสิบเอ็ดล้านก็ถูกหวยอะค่ะถูกมาแล้วก็ไม่เหลือเลยฮะจะเหลือใช้กินอย่างมากก็พันหนึ่ง
ถูกไว้สำหรับใช้หนี้ แต่ถามว่าจะเหลือไว้ให้ฟุ่มเฟือยไว้ไม่เหลือเลย อย่างเดียวเลย ไม่ เอ็ดล้านบาทใช้หนี้หมดเลย
ใช้หนี้หมดภายในสามปี แล้วเวลาคนอื่นที่เขาเข้ามาเข้ามาที่ศาลเนี่ยเขาจะมาสื่อสารโดยการผ่านทางทางแม่หรือทางใครฮะ
ส่วนใหญ่ไม่ใช่ค่ะทุกคนก็จะมีปฏิหารกับตัวเองด้วยความศรัทธา
เคยคิดบ้างไหมฮะว่าจะทำตรงนี้อีกนานแค่ไหนดูแลสารขององค์พญายม
ถ้าเคยคิดไหมตอบเลยว่าไม่ได้คิดนะแต่รู้ว่าเท่าที่มีแรงก็จะทำถวายท่านไปจนกว่าจะหมดลมหายใจ
สรุปแล้วองค์พญายมในความคิดของแม่ทิพย์ควรจะเอาไว้ที่บ้านไหม
ความเชื่อของคนหลากหลายความคิดต่างๆวิจารณญาณของคนแต่ละคนไม่เหมือนกัน
เพราะฉะนั้นความเหมาะสมกับความไม่เหมาะสมมันขึ้นอยู่กับความศรัทธา
ถ้าถามว่าควรเอาไว้ที่บ้านไหมมีได้หมดทุกที่
ถ้าเราเชื่อว่า ท่านดูแลรักษาแล้วเราเคารพท่านศรัทธาท่านไม่แปลก
สรุปแล้ว บูชาองค์พญายม ค่ะ
คนทำอาชีพอะไร บูชาแล้วถึงจะดี
เจ้าปู่พญายมไม่ระบุว่าจะอาชีพอะไร
แต่ท่านชอบคนที่มีสัจจะสวดมนต์ไหว้พระทำอะไรเจริญทุกอย่าง
อยากจะฝากอะไรถึงคนดูบ้างไหมฮะเกี่ยวกับการทำความดี
ก็อยากจะฝากว่าไม่ว่าสิ่งอะไรก็ตามแต่นะคะ
จะสำเร็จได้ก็ด้วยตัวของเราด้วยความดีที่เราทำ
เรามีศรัทธาเราจะไปขอที่นู้นที่นี้ที่นั่น
แต่ถ้าเราไม่ลงมือทำแล้วไม่มีความศรัทธา
สิ่งที่เราขอมามันก็ไม่ได้
แต่ถ้าเรามีศรัทธาแค่จิตเราคิดระลึกถึงท่าน
ทุกอย่างก็จะประสบความสำเร็จ
โอเคนะครับก็เรียกว่าทำดีได้ดีนะฮะ

ทำชั่วก็แน่นอนฮะได้ชั่วฉันนั้นนะครับ

มูขั้นเทพของเรามาแน่นอนฮะ
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่

ใครออกใคร
ไนท์ มูให้สุดกับ
มูขั้นเทพ
ครับการรับ

ใช่เห็นเมื่อไหร่โอ้โห

เวชกร เป็นภาพ

ภูมิต่างอันนี้มีแล้ว
ปากเหล็กจิกคนขึ้นต้น

ความตายนี้มีจริง

ไม่เคยมีใคร

นิยายแต่งของทอเลียงพิบูล อืมอืม เขาเล่าว่า อาจารย์อยากให้ทุกคนอ่านนะ มันเป็นเรื่องที่ เกี่ยวข้องกับครูคนหนึ่งที่เป็นไข้ทับฤดูตายชื่อครูบุญชูศรีผ่อง เชื่อไหม อืม เป็นผู้หญิงใช่ไหม
เราทุกคนเนี่ยก็ไม่เคยกลัวอะไรเด็กๆเราตื่นเราเกิดขึ้นมาเราไม่รู้ความอะไรแต่อาจารย์เป็นคนกลัว กลัวบาปบุญคุณโทษเพราะเรื่องนี้ เพราะได้อ่าน อืมอืมอืม

เพราะฉะนั้นมันจึงเป็นเรื่องราวที่เล่าเลยว่านางบุญชูไปเจออะไรบ้าง
เจอใครในอดีตที่เคยทำกรรมอะไรเจอหมดเลย
เพราะฉะนั้นเลยทำให้เรารู้สึกกลัวเรื่องของ
ความผิดความการทำบาปชั่วทั้งหลาย

มีจริงแล้วเขาเล่าแม้กระทั่งว่าพญายมคือใครในอดีตที่เขาคุ้นหน้าเลยว่า
สมมุติว่าชื่อตามีตามีทำไมตามีกันมานั่งตรงนี้วะแกจำฉันไม่ได้เหรอ

หรือผู้ที่บังเกิดเป็นผู้ตัดสินความลงโทษเนี่ยจะเป็นคนไม่มีหัวใจ
พอเขาตายไปแล้วเขาเหมือนกับเขาเดินไปตามทาง
สองข้างทางเนี่ยก็จะมีเหมือนกับเป็นตุ่มอาหาร

แล้วพอเดินไปเสร็จเขาจะเห็นชื่อของตัวเองเนี่ยเขาก็จะอุ้ย นี่ของฉันฉันก็ตักกินได้
แล้วเขามานั่งคิดในใจพอเขาฟื้นเขาบอกว่าเหมือนกับเขาเคยทำบุญแล้วเหมือนแบบ
ไม่ได้ไม่ได้อุทิศส่วนกุศลไปให้กับมดดำเนี่ยมันก็จะตกมาอยู่กับเขาเอง

แล้วบ้านบางหลังนะมีหลังคาบางหลังไม่มีหลังคาบางคนไม่มีบ้านอยู่
เพราะว่าบุคคลบางคนสร้างบุญไม่ครบไม่ครบถ้วนอะไรมันก็จะมีหลายรูปแบบที่เขาไปเจอ

แสดงว่าที่เราทำบุญจริงมันควรกรวดน้ำหรือไม่ควรกรวดน้ำ
คือทำบุญให้เราก่อนแล้วค่อยทำบุญให้เขาด้วยถูกไหมฮะ
เดี๋ยวก่อนนะ การกรวดน้ำมีมาตั้งแต่เมื่อไหร่
กรวดน้ำมีมาตั้งแต่สมัยพระพุทธกาล
เนื่องจากว่า พระเจ้าพิมพิสารได้เคยเห็นเปรตเห็นเปรตตัวสูง
เปรตมาร้องอยู่ในพระนครแห่งเมืองพระองค์ท่าน
พระเจ้าพิมพิสารเห็นก็มากราบกราบนับสการพุทธองค์ว่า
ข้าพเจ้าเห็นเปรตเปรตนั้นคือผู้ใดลือ
พุทธองค์ได้ตรัสว่าเปรตนั้นคือพระญาติของพระองค์พิมพิสาร
หากครั้งใดที่ท่านทำบุญทำกุศลให้กรวดน้ำอุทิศบุญเป็นทักษิณานุประทานให้เขาเหล่านั้น
มันจึงเป็นที่มาของการทำบุญและกรวดน้ำ ถ้าสมมติไปกรวดน้ำอีกหน่อยเราตายไปเราก็ไม่ได้กินสิ ไม่ใช่การทำบุญและ
เปรียบประดุษเรามีแสงเทียนที่เป็นเทียน เป็นเทียนที่เป็นเทียนหลักเราจะต่อให้เทียนเล่มอื่นก็คือต่อไฟให้สว่างแก่เขา
โดยเทียนเราก็ยังสว่างและความสว่างกับเทียนอื่นก็เป็นความสว่างแก่เราด้วย
ก็คือหมายความว่าถ้าเกิดกรวดน้ำก็เอาทิศบุญให้เราด้วยแล้วก็ให้เขาด้วยถูกไหมฮะ ถูกต้อง

วดน้ำต้องเทให้คล่องสะดวกไม่ใช่เอานิ้วไปเคยกันทิ้งรูกรวดไปทำทำไม
ก็คือแล้วกรวดน้ำนะหนึ่งกรวดน้ำแห้งก็คือว่าไม่ต้องมีน้ำทำไมจะต้องกรวดน้ำ
เพราะการกรวดน้ำเรานึกถึงพระสุนทรีวานีว่าในเรื่องของการสะสมว่าพระแม่ธรณี
จงสำเร็จแก่บีดามดาครูอาจารย์พญายมราชพญายมทูต
เขาบอกว่าเวลาทำบุญก็ถึงให้นึกถึงพญายมด้วย
ที่เขาเล่ากันมาอาจารย์ก็เชื่อว่าพญายมมีจริงใช่ไหม
เชื่อว่ามีจริงแต่ประเด็นสำคัญคืออย่าไปคิดนะว่า
เราทำชั่วมาเยอะมันมีนะว่า เดี๋ยว เองให้ดูนะ
ถ้าเกิดข้าตายไปนะข้าจะไปโค้นต้นงิ้วให้หมดเลย
เองเอาขวานใส่ลงไปด้วยสุดท้ายแล้วตายไปก็ถูกเอาขวานเนี่ยจามหัว

คือไปดูถูกลบไปดูหมินลบหลู่ไม่ได้

ท่านจะจำอะไรไม่ได้เลยท่านมีอย่างเดียวคือความยุติธรรม
ผู้ที่เป็นยมบาลยม
เคยมีความดีและความชั่วเท่ากันแต่ไม่เคยมีบาปที่เป็นอนันตริยกรรม
และเป็นคนรักความยุติธรรมเมื่อตายไปจึงเป็นผู้ตัดสิน
ความดีความชั่วเราสามารถลบล้างจากกันได้ไหม
ไม่ได้ ความดีความชั่วลบไม่ได้
ความดีก็ส่วนความดีความชั่วก็ส่วนความชั่ว
บางคนบอกว่าโอ้โหฉันทำบาปแล้วอย่างนั้นฉันทำบุญดีกว่า

หนุ่ม ตั้งแต่รู้จักกันมาเนี่ย
หนุ่มก็เห็นอาจารย์ทำบุญถูกต้องไหม

แล้ววันหนึ่ง หนุ่มเห็นอาจารย์เนี่ยมีข่าวยิงคนตาย

หนุ่มคิดว่าเฮ้ยที่ผ่านมาอาจารย์ก็ทำบุญมาตั้งเยอะ

แต่เหตุแห่งบุญถ้าสะสมเป็นระยะเวลาหนึ่ง
ความเชื่อความศรัทธาไม่ใช่แค่ตัวเรานะ

เราก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่าประเทศไทยของเราเนี่ย

แต่หากไปคิดหาประโยชน์กับพญายม
หลอกล่อหลอกลวงคนได้ใช้พญายม

เพราะท่านอยู่กับการตัดสินอย่างยุติธรรม
นี่ไงมันมีมันมีสิ่งสองสิ่งเท่านั้น
ถ้าทางเทพมีองค์หนึ่งที่สุดเลย
เป็นพระพรมชื่อเท้ามาริวราช
แม้แต่ทศกัณฐ์ที่บอกว่าท่านเป็นลุงเรานะ
ท่านจะช่วยเราเราเอาสีดามาเนี่ย
ท้าวมาริราชบอกเอาไปคืนเขาไม่คืนก็จะ
สิ้นโคตรสิ้นวงยักษ์เนี่ยไม่เชื่อโกรธไง
โกรธไม่เข้าข้างนั่นท่านยุติธรรมที่สุด
สองเวลานี้คนไทยใครไม่ได้รับความยุติธรรม
บอกพญายมราชเลยฆ่าแต่พญายมราช
ข้าพเจ้าหาความผิดไม่ได้ถูกใส่ความถูกกระทำ
ขอให้กรรมนี้จงกระตกแก่ผู้กระทำ
โอ้โหนี่รุนแรงเพราะฉะนั้นใครที่เอาท่านมาเล่น
บูชาท่านต้องมีอย่างหนึ่งคือความยุติธรรม
ความจงรักภักดียึดมั่นในข้อกฎหมาย
หากตัวเองคิดว่าเราเป็นร่างของท่าน
เราเป็นคนสื่อสารกับท่านจะทำอะไรก็ได้
ยิ่งไม่ได้เลยเพราะ เพราะยิ่งใกล้ยิ่งผิด
ถ้าผิด อันนี้คือน่ากลัว

เพราะคนเราชั่วเจ็ดทีดีเจ็ดหนถูกต้องไหม
เองดีกับข้าปฏิบัติข้าข้ายกเว้นไม่มีพญายมไม่มี
และอย่าเอาท่านมาเล่นเพราะเล่นกับใครก็เล่นได้ไปเล่นกับพญายม

มันน่ากลัวคือหมายถึงว่าหากเราบูชาเทพองค์นี้แหมอีหนูมาเผลอปุ๊บผิดสินข้อสามเออยังพอได้นะ
ท่านบอกเออเองปฏิบัติข้าบูชาข้าใช่ไหม
เพราะฉะนั้นคนเขาจึงไม่ค่อยบูชาไงหนุ่ม
คนก็จึงไม่ค่อยบูชาพญายมเพราะว่าท่านไม่ยืดหยุ่น

แล้วยิ่งเอาท่านอยู่ใกล้ท่านเห็นเลยชัดเลยคราวนี้
เพราะฉะนั้นคนบูชาพญายมคือคนกลุ่มที่บูชาใครรู้ไหม
บูชากวนอู อ๋อ

เพราะพวกนี้เป็นคนยึดมั่นถือมั่นตรงสำเร็จหมด
ต้องตรงฉินอะเนาะ ต้องตรงฉินเลย เอาละครับวันนี้นะฮะเวลาก็หมดลงแล้วนะครับกลับมาพบกับเราสามคนได้ใหม่นะครับ
มูตัวพ่อมูตัวแม่แล้วก็มูขั้นเทพนะครับในมูไนท์ มูเตรูไม่เข้าใครออกใคร ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ จะมูให้ทะลุถึงชั้นฟ้าหรือ